ไปที่จังหวัดตราดเมื่อสักวันจันทร์ที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาเอกสารไปยื่นกับอสมเพื่อเตรียมฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าหายตัวไปเลยครับ
สามีก็ออกตามหาล่าสุดเมื่อวานไปเจอกลายเป็นศพ
ริมครองชนรับประทานถูกมีดกรีดตั้งแต่หน้าผาก
จมูกถึงปากถึงคอเลย เอามือมัดแขน โอ้ทำไมโหดอย่างนั้นอะ
สภาพศพนี่โอ้โหคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบ
น่าสงสารเหลือเกินครับนี่ฮะกู้ภัยก็ต้องไปเอาออกมา
มันเป็นป่ามรกริมครองชนรับประทานแบบนี้นะฮะ
ในพื้นที่หมู่แปดนะฮะบ้านหนองจิกรีตำบลตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์ขออภัยนะในพื้นที่
จังหวัดนครสวรรค์นะนะโดยกู้ภัยนำร่างขึ้นมา
สภาพศพอืดแล้วครับนะเธอยังสวมกางเกงยีน
มาแล้วก็เสื้อยืดแขนยาวสีเขียวเข้มนำตรวจสอบตามร่างกาย
ก็อย่างที่บอกไปว่าถูกของมีคมในกรีดตั้งแต่
หน้าผากไล่ลงมาจมูกคอเนี่ยนะแล้วก็มีเชือกไนลอนมัดอยู่ที่มือด้วย
ที่คอด้วยนะแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ วัน
ต่อมาครับนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาชื่อว่านายสุภาชัยทองคำ
เขามาดูเขาบอกเนี่ยเมียผมนะเมียผมหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
เขาชื่อมนชายาหรือไฟล์อายุยี่สิบเจ็ดปีนี่คนในภาพนะฮะ
คือเขาบอกว่าก่อนที่เมียเขาจะหายไปเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเอกสารไปยื่นอสมก่อนนะเดี๋ยวเตรียมฉีดวัคซีน
หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลยออกตามหาตามหาก็ไม่เจอนะฮะ
อดคล้องกันกับเพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เขารักกันดี
นะเขาทำสวนชมพู่กันอยู่นะฮะแล้วก็สวนเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เจอศพนี่แหละ
เพื่อนบ้านเขาก็เห็นว่าสามีออกตามหาเมียเขาสามสี่วันแล้วก็ไม่เจอ
สุดท้ายมาเจอกลายเป็นศพก็เลยมั่นใจว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องราวที่สามีไปทำอะไรภรรยาหรอก
นะแต่ว่าสาเหตุเนี่ยนะการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้เนี่ยตำรวจเขาอยู่ระหว่างการที่สอบสวนอยู่
หาหลักฐานอยู่แล้วก็เอาศพเนี่ยไปชนะสูตรแล้วก็จะติดตามตามกล้องวงจรปิด
ตามเบาะแสต่างๆว่าผู้หญิงคนนี้ถูกฆาตกรรมด้วยสาเหตุใดแล้วใครเป็นคนทำนะครับ